คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำงานในกรุงเทพ
แต่เขาก็กลับไปเยี่ยมบ้านที่ฉะเชิงเศร้าไปที่บ้านสวนตัวเอง
แล้ววันที่หนึ่งที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเธอ
เธอก็ฉลองด้วยการดื่มเบียร์ไปสักสิบกระป๋องนะฮะอยู่บ้านคนเดียว
แล้ววันเกิดตัวเองนะแล้วก็หายออกจากบ้านไป
ญาติพี่น้องก็ตามหาว่าเขาหายไปไหนระหว่างหาอยู่จู่ร่างลอยขึ้นมา
เหนือผิวน้ำเสียชีวิตครับ
ก็เลยสันนิษฐานว่าก็คงจะดื่มเบียร์แล้วพัดตก
ด้วยความเมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยเสียชีวิตในวันเกิดของตัวเองนี่แหละครับ
วันเกิดกับวันตายวันเดียว วันเดียวกัน
วันที่หนึ่งที่ผ่านมาคือร่างเขาเพิ่งจะลอยขึ้นมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพบางคล้าฉะเชิงเซารับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตในบ่อน้ำ
ข้างบ้านเลขที่สิบเก้าทับหกหมู่สองตำบลเสม็ดใต้นะครับที่ฉะเชิงเศร้า
กู้ภัยก็ไปข้างบ้านก็เป็นสระบัว
ก็จะเป็นขุดสระบัวแบบบรรยากาศดีใช่นะฮะ
สระก็กว้างสักประมาณสี่เมตรยาวลึกลงไปกว้างห้าสิบเมตร
ลึกสักเมตรห้าสิบเซนติเมตรแบบนี้นะฮะ
ก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตคือคุณนิทราจันทราจันทนาอายุห้าสิบสองปี

นอนคว่ำหน้าลอยขึ้นมาในสระบัวแบบนี้เนี่ยต้องขออนุญาตเบอร์ภาพไว้ก่อนนะครับ
ทีนี้ไปถามพี่ชายผู้ตายคุณนิพนธ
บอกว่าโอ้น้องสาวจริงแล้วเขาอยู่กรุงเทพนะ
แต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวันเกิดเขาไง
เขาก็กลับมาที่บ้านมาพักผ่อนบ้านสวน

พี่น้องคนอื่นก็ยังไม่มีใครมาเพราะว่าก็เป็นวันทำงานอยู่
แต่น้องสาวเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่ริมสะบัว
จนกระทั่งมีคนสวนโทรมาบอกเอ๊ะทำไมน้องสาวหายไป
แต่ไปเจอกระป๋องเบียร์เปล่าวางอยู่สิบกระป๋องโอ้โห

ก็ช่วยกันหาไปไปมามาก็ไม่เจอ
แต่ระหว่างหาเนี่ยร่างลอยขึ้นมาเองครับ
คาตาทุกคนตกใจมากอ้าวสุดท้ายไปอยู่ในบ่อบัว
อันนี้คือรองเท้าเขาแล้วก็ศพก็ลอยอยู่ใกล้รองเท้า
ถูกต้องตรงนั้นแหละครับนะฮะเขาเสียชีวิต
ก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบไปฟังเสียงพี่ชายผู้ตายครับ
ว่าเนี่ยสถานที่ที่รองเท้ามันวางอยู่อะ จ้ะ ก็พอดีเขาขึ้นไปขึ้นมา

ตอนนั้นประมาณกี่โมงคะที่เจอร่วมสองทุ่มแล้วครับ
โอ้เนี่ยฮะก็ตำรวจก็สันนิษฐานแบบนี้ว่า
ก็ระหว่างที่เขาไปนั่งอยู่ตรงข้างบ่อบัวเนอะ
ก็ดื่มเบียร์ไปเพราะว่าก็วันเกิดเขาด้วย
แล้วก็พัดตกไปแล้วที่สำคัญทั้งดื่มเบียร์สิกระป๋องใช่ไหม

พอตกน้ำไปในอาการที่อาจจะเมาอยู่หรือเปล่าไม่ทราบ
ก็เลยช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ที่มันมากไปกว่านั้นคือเสียชีวิตในวันเกิดของเขาเอง
รถป้ายแดงเขาก็จอดอยู่ที่บ้านเขานั่นแหละนะครับ
ตำรวจก็จะมีการเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนอีกที
เพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดต่อไป
อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ